คุณผู้ชมครับข่าวไทยรัฐทีวีเราเคยนำเสนอเรื่องราวของพ่อและแม่ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ที่ออกมาร้องทุกข์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามหาลูกสาววัย ยี่สิบสอง ปีที่ป่วยเป็นออทิสติก
แล้วก็ถูกชายวัยรุ่นสองคนมารับตัวออกจากบ้านไปหายตัวไปนานกว่าสิบวันนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีข่าวดีที่ครอบครัวนี้ได้เจอลูกสาวแล้วนะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัชรพลลั่นทมเหลืองครับ นี่คือคลิปวิดีโอบริเวณตำบลท้ายตลาดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีที่สามารถจับภาพชายวัยรุ่นสองคนที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามารับหญิงสาว
ซึ่งเป็นลูกของนางมาลัยเปี่ยมสุขและนายพรเทพชื่นบานเย็น
และลูกสาวได้หายตัวจากบ้านไปนานกว่าสิบวันแล้ว

ลูกสาวของเธอป่วยเป็นโรคออทิสติกระดับที่ สาม
สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ตามปกติ

ไม่สามารถเขียนหรืออ่านหนังสือได้

จึงซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ลูกหนึ่งเครื่อง
แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าโทรศัพท์เครื่องนั้น

ได้รู้จักกับบุคคลนิรนามทั้งสอง

เป็นออทิสติกเป็นเด็กพิเศษอันดับสามนี่ค่ะ
น้องเขาแบบว่าน้องเขาสื่อสารรู้เรื่อง
แต่เขียนไม่ได้ถ้าเขียนตามได้

แม่เหนื่อยจนพูดไม่ถูก

รถจักรยานยนต์ออกตามหาลูกสาวทุกวัน
ในเส้นทางที่คาดว่าลูกสาวจะถูกลักพาตัวไป

สิบวันผ่านไปยังคงไร้วี่แวว
เราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้าม
เล่าให้ฟังว่าพบเห็นชายวัยรุ่นสองคน

และคิดว่าเป็นญาติหรือคนในครอบครัว

พอรู้เรื่องก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และแม่เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรท่าหิน

โดยพันธ์ตำรวจเอกนฤนาถพุทธไทยสงฆ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี

จะนำตัวลูกสาวกลับมาให้ได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นเพียงไม่นานเราก็ได้รับข่าวดี

พบตัวลูกสาวและชายวัยรุ่นทั้งสองแล้ว

เพื่อให้พ่อแม่และลูกได้พบเจอกัน

แม่ครับเดี๋ยวไปคุย คุยเดี๋ยวคุย คุยกับลูกคุยกับลูกคุยกับลูก อ่าไปไป แม่จ๋า ไม่อยากไปอยู่กับมัน เอาไป
ขึ้นข้างบนก่อนไปขึ้นข้างบน ไปไป ขึ้นข้างบนก่อน

มาแม่ข้อมูล
ไป

ลูกชายได้ชอบพอหญิงสาวที่หายตัวไป
ซึ่งทั้งคู่ได้มีการพูดคุยและสอบถามเส้นทาง
จากบ้านของฝ่ายชายที่อำเภอปากช่อง

และรับหญิงสาวไปอาศัยอยู่ที่บ้าน
ซึ่งแม่ของฝ่ายชายไม่ทราบว่าหญิงสาวป่วยเป็นโรคออทิสติก
และไม่ทราบเลยว่าหญิงสาวไม่ได้แจ้งพ่อและแม่
ว่าเดินทางมาที่บ้านของตน ด้านนางมาลัยแม่ฝ่ายหญิงเปิดเผยทั้งน้ำตาว่ารู้สึกดีใจที่ได้พบหน้าลูกสาวอีกครั้งและรู้ว่าลูกไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในต้นและเพื่อนว่า
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้กลอุบายล่อลวง
ใช้กำลังประทุษร้ายแล้วยังแจ้งข้อหาในต้น
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด

โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืน
ซึ่งครอบครัวของในต้นได้ทำการประกันตัวไปแล้ว
พัชรพลลั่นพรมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน